เรื่องของสุนัขพิษบูกับเจ้าของค่ะ
คือคราวนี้ผู้ที่โดนสุนัขพิษบูกัดเนี่ย
เป็นเจ้าของที่เลี้ยงพิษบูเองนะคะ
คุณตาท่านหนึ่งอายุแปดสิบห้าปี
ก็ดุพิษบูตัวที่ตัวเองเลี้ยงไว้ค่ะ

มันกัดเจ้าของค่ะจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
อย่างที่เห็นนี่คือที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่หนองปลือพนัฐนิคมชนบุรีนะคะ
ก็ไปช่วยนายยอดทัตตะศรีอายุ แปดสิบห้า ปี
กองเลือดอยู่กับพื้นหน้าบ้านค่ะ
ถูกอเมริกันพิษบูขย่ำ
จนได้รับบาดเจ็บโหดูสภาพ
คือคือตอนแรกเนี่ยตอนที่กู้ภัยเข้ามาที่บ้านเนี่ย
บ้านก็มีรั้วประตูกั้นอะไรมิดชิดนะคะ
คนเจ็บนอนจมกองเลือดอยู่กับพื้น
แล้วหมาพิษบูตัวที่ก่อเหตุเนี่ย

มันยังไม่ได้ถูกผูกถูกล่ามนะคะ
แต่พอมันเห็นเจ้าหน้าที่จะเข้าไปมันเดินหนี
ก็สุดท้ายก็เลยไปนำตัวคุณตาออกมาได้
แต่สภาพคือถูกกัดทั่วร่างกาย
โดยเฉพาะตรงลำคอถึงท้ายทอยแล้วก็หน้าผากนะคะ
กู้ภัยบอกโดนขย่ำเป็นแผลชะกัน
ต้องช่วยกันประถมพยาบาลก่อนที่จะส่งโรงพยาบาลนะคะ

ตอนนั้นเขามาตะโกนเรียกเพื่อที่จะเก็บค่าไฟที่หน้าบ้าน
คุณตายอดเดินออกมาแล้วหมาเนี่ยมันก็วิ่งตามมาด้วย

พอดุหมาหมามันก็กระโจนใส่จนล้มล้มปุ๊บมันขย่ำต่อ
ก็ทำได้แค่ตะโกนขอความช่วยเหลือ

จนมีคนขับรถผ่านมาเห็นแล้วก็ช่วยโทรให้กู้ภัยมาช่วยนี่แหละค่ะ

เจ๊ได้วิ่งหนีหมาไหมหรือว่ายังไงครับ ก็ก็ประตูรั้วแกยังไม่ได้เปิดไง ใช่เห็น แล้วก็เรียกรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมา มันก็ไม่มีใครจอดแล้วไอ้คนเสื้อสีแดงอะเขาก็จอดดู ดูแล้วมันทำอะไรไม่ได้ไงคือไม่กล้าเข้าไป อ๋อแต่เห็นใช่ไหมครับ อ่านี่ก็เป็นอีกแบบ

เจ้าโบ้พิษบูที่กัดคุณตาเนี่ยนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นมันกัดใครนะ
แต่พอเจอแบบนี้ก็กลัวกลัวเลยค่ะ
โชคดีที่ลูกชายของนายยอดคือมาเอาเจ้าโบ้กลับไปแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนน่าจะเอาไปอยู่ที่บ้านเขา
ออกมาก่อนแล้วลุงก็เดินตามหลังมา
ลุงเขาก็ดุว่าหมาดุหมาว่าออกมาทำไม

เขาดุ ลุงเขาดุหมา เข้ามาทำไมแล้วหมาก็กระโจนกัดเขาเลย

น่ากลัวมาก
น่ากลัว เออแต่หมาก็ไม่อยู่แล้ว

น่าจะ ทางญาติเขาเอาไปใช่ไหมครับ อ่า

คุณตาตอนนี้ก็ยังสาหัสนะคะ

แล้วก็แพทย์ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ